คุณผู้ชมฮะเรื่องของอากาศหนาวอากาศเย็น
ถ้าภาคอีสานก็บอกโอ๊ยค่อยหนาวเด้อ
ภาคเหนือก็บอกอ้ายก็หนาวเหมือนกัน
อะไรอย่างนี้คุณผู้ชมไปตรวจสอบหลายพื้นที่
ศรีสะเกดเนี่ยชาวบ้านชาวช่องต้องตื่นมาผิงไฟกันแล้วนะครับ
และอีกอย่างคือมีลมแรงด้วย
นี่คุณผู้ชมฮะชาวบ้านตื่นมา

ใช่ไหมมันต้องกันทั้งลมกันทั้งแบบอากาศด้วย
ทีนี้ก็ต้องมาผิงไฟกันแบบนี้นะครับ
อากาศเย็นถึงหนาวตามพื้นที่ราบของจังหวัดศรีสะเกด
อุณหภูมิต่ำสุดตอนเช้าอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสแล้วนะฮะ
ส่วนบริเวณเทือกเขาพนมดงรักอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียส
อันนี้เป็นชาวบ้านภูมิสรอนที่ตำบลเสาทงชัยอำเภอกันธรรักษ์นะฮะ
ซึ่งติดกับชายแดนเทือกเขาพนมดงรัก
ทนความหนาวเย็นไม่ไหวตื่นมาผิงไฟแล้วดูคุณนี่
เราถ่ายต้นไม้ให้ดูเลยว่าลมแรงนะฮะ
ลมแรงแบบนี้ยิ่งพัดลมโหมให้อากาศมันหนาวเย็นเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
ส่วนเช้าก็มีหมอกหนาทัศนวิสัยในการขับขี่ก็ไม่ปลอดภัยด้วยนะครับ
ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับ
ส่วนที่นครพนมอากาศก็หนาวเย็นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วคุณ
อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
พื้นที่ สี่ อำเภอติดแม่น้ำโขง
ทั้งอำเภอบ้านแพงอำเภอท่าอุเทนอำเภอเมืองอำเภอธาตุพนม
คุณผู้ชมลมแรงจากน้ำโขงพัดมาแบบนี้
หนาวถึงคั่วเลยคุณนะหนาวถึงกระดูกเลยนะฮะ
เขาบอกอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ปกติสิบห้าองศาเซลเซียส
ถือว่าหนาวที่สุดในรอบปีแล้วก็มีแนวโน้มว่าลดลงอย่างต่อเนื่องด้วย

โดยมีนักท่องเที่ยวแห่ไปสัมผัสอากาศหนาวริมโขง

แต่ถ้าเป็นคนในพื้นที่บอกโอ้มันหนาวเหน็บเหลือเกินนะฮะ

ใช่ส่วนการออกกำลังกายก็ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงนะฮะ

เปียกเส้นร้อนยามเช้าแบบนี้
อันนี้คือเมนูเลิศแบบเมนูที่ดีมาก
ฟินเลยนะฮะ เออนะฮะ อุ่นท้องเลยค่ะ
นี่พี่เขาบอกโอ๊ยอร่อยฮะนี่อุ่นเลยนะฮะ
แล้วก็ไปสัมผัสเส้นทางคนเดินและวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ
รวมถึงไหว้ขอพรพญาศรีสัตนคราช

นอกจากนี้อย่างที่บอกว่าร้านอาหารก๋วยจับ
ยนอาหารญี่ปุ่นราเมงขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับ

การท่องเที่ยวของนครพนมเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าห้องพักทั้งหมดมากกว่า สามพัน ห้องริมโขงเนี่ย

เงินสะพัดในพื้นที่นครพนมนะฮะ
ก็เดือนไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาทส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ
และการท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวด้วยนะครับ
คุณอรัชพรพาไปบุรีรำหน่อยฮะ
ที่บุรีรำค่ะชาวบ้านผิงไฟไม่แพ้นครพนมเลยนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้านตาดตรวนที่ตำบลชุมเห็ดค่ะ
ก็ก่อไฟผิงนั่งตากแดดกันเลยแหละทีนี้ไม่กลัวไม่กลัวดำกลัวดำอะไรแล้ว
เนี่ยคุณปู่คุณย่าเนี่ยต้องนี่ใส่ผ้าพันคอใส่หมวกแบบนี้ถูกต้องแล้วนะ
เพราะว่าที่นี่ที่ตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองอุณหภูมิเท่าไหร่รู้ไหมคะพี่บุ๊ค
องศาเซลเซียสค่ะชาวบ้านบางคนบอกแหมแค่ผิงไฟกับผ้าพันคอมันเอาไม่อยู่หรอก

โอ้โห จะได้ร้อนข้างในเหรอฮะ
ตั้งวางไว้แบบนี้จะได้อุ่นท้องไงอาจจะไม่มีข้าวปุ้นสู้แต่มีเป๊กสู้นะคะ

บอกเป๊กนิดนะรู้แหละว่าดื่มเหล้าไม่ดีต่อสุขภาพก็จิบเอาให้ร่างกายมันอบอุ่นเฉย
ไม่ดื่มเยอะจนกระทบสุขภาพหรอกเขาบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนเด็กคนแก่หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวหลายคนตอนนี้เอาเฝ้าระวังกันหน่อย
บางคนเริ่มป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจกันแล้วค่ะ
แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดสมมุติมันหนาวลงไปกว่านี้อีกเนี่ย
กลุ่มนี้อาจจะได้รับผลกระทบเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ก็เลยอยากจะขอให้หน่วยงานภาครัฐช่วยดูแลนิดนึง
เอาพวกผ้าห่มหรือเสื้อกันหนาวมาแจกจ่ายหน่อย
ช่วยเหลือชาวบ้านที่มีฐานะยากจนนะคะ
เพราะว่าเอาจริงตั้งแต่โควิดเป็นต้นมา
ก็ไม่ได้รับการแจกจ่ายมาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะคะ
ถ้ามีผ้าห่มกับพวกเสื้อกันหนาวอะไรอย่างนี้เพียงพอ
น่าจะช่วยบรรเทาอากาศหนาวเย็นได้ค่ะ
เนี่ยสิบเก้าองศาบางคนยังใส่แขนสั้นอยู่เลยอะ

คืออยากให้มีการช่วยเหลือแบบคนเท่าคนแก่
เด็กพวกผ้าห่มพวกอะไรอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าอากาศมันก็เริ่มหนาวมาได้สองวันสามวัน
แล้วค่ะ อาการแบบก็เป็นไข้ขี้มูกไหลไออะไรอย่างนี้นะคะ
เด็กก็หายใจไม่ค่อยออกอะไรอย่างนี้นะ

จ้ะใช่ทีนี้แกปรับสภาพไม่ได้ไง
ร่างกายแกแล้วแกมีโรคประจำตัวด้วยไง
แม่ที่บ้านไงแกโรคหัวใจ
ทีนี้พอเย็นแกก็ไม่สบาย
นี่พื้นที่อีสานหนาวนะฮะช่วงนี้
ปิดท้ายที่กรุงเทพและปริมณฑลกันหน่อย
เมื่อเช้าใครตื่นเช้านะฮะสัมผัสกับอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส

ลมหนาวยังพัดยาวไปทั้งสัปดาห์นะคุณผู้ชมฮะ
อย่างที่บอกกันงั้นเตือนเลยทั่วประเทศนะครับ

กำลังแรงก็พัดปกคลุมอยู่ทั้งสัปดาห์เลย
จนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมวันศุกร์นี้

ก็จะมีลมหนาวอีกระรอกพัดมานะครับ
ทำให้อุณหภูมิทั่วทุกภาคลด หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะฮะ
เหนือเนี่ยคุณเขาบอกยอดดอยห้าองศานะ

อีสานก็ยอดภูเก้าองศาต่ำสุดนะฮะ

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส
กรุงเทพจะสัมผัสกับอากาศที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสต่อเนื่องเหมือนกัน
ส่วนใต้ก็มีลมหนาวแผ่ปกคลุมเหมือนกันนะครับ

ภาคใต้สองฝั่งเลยมีฝนนะจ๊ะนะครับ

ฝนฟ้าขนองฝั่งอ่าวไทยร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนฝั่งทะเลอันดามันฝนตกนะฮะ
ตกเยอะเลยร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ย้ำลักษณะอากาศแบบนี้ทั้งหนาวทั้งฝนเนี่ย

วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ